ข้าวใส่ไทย

เหมือนไปทะเลมาแล้ว

ให้เยอะ มุ้งมิ้งมาก โอ้วันนี้สวย

ระบายมาเลยค่ะพี่ เป็นชั้นนะ แต่งกันแล้วน่าเอ็นดู สเปน ค่ะ เราก็สลับกันบ้างนิดนึง

ไม่มีใครแต่งตัวเข้ากันเลยนะคะสามคนนี้
ข่าวแรกวันนี้วันศุกร์นะคะ

ข่าวก็รายงานบอกว่าเกิดเหตุกลุ่มชายคนขับรถแท็กซี่สาธารณะสองกลุ่ม
ค่ะคุณผู้ชมเปิดฉากใช้มีดไล่ฟันกันกลางถนนเลยนะคะ
ในซอยเอแบ็คตำบลบางสาวทงอำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ เมื่อวานนี้ อ่า
ก็นี่เลยมีคนขับรถแท็กซี่นะคะมีอาวุธไม้แล้วก็มีด
เดินข้ามถนนมาเพื่อทำร้ายคู่อริ
ก็ยืนรออยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะคะซึ่งกลุ่มแท็กซี่กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็ลงมาเลย
จากนั้นเกิดเป็นเหตุตะลุมบอลขึ้นค่ะทำให้ชาวบ้านแล้วก็แม่ค้าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุเนี่ย
ต้องเข้ามาห้ามปามกันด้วย นะดูเลย ทะเลาะกัน ถือไม้ฟาดกันเลย แล้วทะเลาะกันแบบ มาแล้วเว้ย มาเลยมา อ้าว อ้าว โทล้มเปล่าเปล่า
อ้าวเอาโดนฟาดเลยเอาผู้หญิงก็
มาช่วยกันห้ามนิดนึงชาวเบิ้งชาวบ้านย่านตรงนั้น
มีวอร์ด้วย มาช่วยห้ามปรามกันน่ะนะคะ เพลงอยู่เพลงอยู่ในรถ
คือรถก็ถ่ายไว้เก็บภาพไว้

ก็เรียกกันมาไม่ใช่ไปทะเลาะกับคนตรงนั้นอีก
คือแท็กซี่ที่มีอีดาบขนาดนี้อยู่ในรถนี่พี่กังวลเหมือนกันนะ
น่ากลัวมากค่ะพี่หมายถึงกลัวความปลอดภัยระหว่างคนนั่ง

คือเขามีของเขาอยู่เขาคงเตรียมกันมาแล้ว

คงเตรียมกันมาแล้วตั้งใจมาแล้วจอดรถรอ

ไม่แต่บอกว่าจากการสอบถามชาวบ้านก็บอกว่า
พื้นที่ดังกล่าวมักมีการทะเลาะวิวาดกันบ่อยครั้งค่ะพี่
โดยมีกลุ่มแท็กซี่ที่มาตั้งวินอยู่หน้าหอพัก
เนื่องจากว่าก็มีลูกค้าที่เป็นนักศึกษาเองส่วนใหญ่
ก็เดินทางเข้าออกตรงนั้นไม่ขาดสายอยู่แล้ว
ดังนั้นก็เลยมีการแย่งลูกค้ากัน
ระหว่างกลุ่มรถแท็กซี่สองกลุ่มเนี่ยนะคะ

มียิงถล่มกันด้วยนะพี่นะ ยิงถล่มกัน เคยมียิงด้วย
มาตลอดนะคะเพราะเป็นที่น่าสนใจ
เป็นที่สนใจของคนในวงการด้วยก็คือ
ตอนเรื่องคุณเบนเรสซิ่งนะคะสามีคุณแพทย์นับประพา
วันนี้ค่ะสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
ก็อ่านคำพิพากษาให้จำคุกเบนซ์เรซซิ่งนะคะ

อัครกิจวรโรธเจริญเดชสามีของแพทย์ณประภา
นักแสดงและพิธีกรก็เจอในฐานร่วมกันฟอกเงิน

บอยหน้าคำตามพรบป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
จากกรณีที่มีการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร
ของบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องกับนายบอยหน้าคำ

แล้วก็อ้างว่ามีการทำสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ลัมโบกินี่ราคาหลายล้าน

นายบอยหน้าคำก็เคยนำรถคันนี้ไปใช้

แต่ให้คนอื่นนำเงินไปให้เบ้นไปชำระ

สารได้ยกฟ้องในเบ้นในข้อหาสนับสนุนทำผิดยาเสพติด
ก็เจอแต่เรื่องฟอกเงินยาเสพติดก็รอดไปนะคะ
แล้วก็ให้จำคุกคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ
ก็ให้จำคุกคนที่เกี่ยวข้องยาเสพติดนั้นคนละ ยี่สิบสี่ ปี ปรับคนละ สี่แสน บาท
ก็คือนายสันเสริญรสานนท์หรือเน็ต
นางสาวอังสุพรอินาหรืออุ้ม
แล้วก็ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากัน
มีความผิดในฐานสมคบฟอกเงินและก็สนับสนุนในนัทพล
บอยหน้าคำในการรับเงินยาเสพติดมาพัก

ส่วนคุณเบ้นเนี่ยก็เจอเรื่องฟอกเงินเท่านั้นค่ะ

ฟังคำพิพากษาวันนี้คงมีเพียงครอบครัวของเบ้น
ที่มาร่วมฟังด้วยเช่นเดียวกับญาติของจำเลย
ของทั้งสองสามส่วนนั้นนะฮะ

และในเวลาต่อมาแพทย์นับประพาพญาเบ้น

และให้กำลังใจสามีดังภาพนี้ค่ะ

ตอนเช้าก็โพสต์รูปเบ้นตอนที่ยัง

กับน้องเลสซิ่งก็น้องเลสซิ่งตัวเล็กนิดเดียว
นะคะแล้วก็ไม่ได้ลงข้อความอะไร

ล่าสุดนี่ก็เบ้นก็ได้รับประกันตัวแล้วนะ

แล้วก็มีแค่เรื่องของการฟอกเงินนะคะก็แปดปีค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวประกันตัวเพื่อที่จะอุทธรณ์ต่อไปค่ะ
ดีเนอะดีค่ะเขาก็อยากกลับบ้านเลี้ยงลูกแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะก็
ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง
ณตอนนี้เดี๋ยวรอให้ประกันได้ก่อนดีกว่าค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นี่ฮะนี่
นี่ก็ล่าสุดนี่ก็คือแพทย์ก็โพสต์แบบนี้นะคะ
จากตอนเช้าที่เป็นรูปของเบนท์กับเรสซิ่ง
ตอนนี้ค่ะสารพิพากษาพิจารณามีคำสั่งอนุญาตให้เบ้นอัครกิจ
หรือว่าเบนท์เรสซิ่งจำเลยที่หนึ่งได้ประกันตัวไป

ยกเว้นว่าจะได้รับอนุญาตจากศาล
แล้วก็มีคำสั่งในเมื่อมีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะคะสาร
ก็ออกหมายปล่อยจำเลยพร้อมกับส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ราชธรรม
ปฏิบัติตามขั้นตอนการปล่อยตัวโดยสารจะให้ให้เบนซ์เนี่ยประกันในวงเงินหนึ่งล้านบาท
อย่างที่บอกไปแล้วและกำหนดปล่อยตัวประมาณ ยี่สิบนาฬิกาคืนนี้
ส่วนนายสันเสริญกับนางสาวอังสุพรที่ว่าโดนไปหนักเนี่ยนะคะ
ไม่มีใครมายื่นประกันตัวก็ถูกคุมขังต่อไปค่ะ
ตอนนี้มารดาของเบนเลสซิ่งก็เปิดเผยว่า
หลังจากทราบคำสั่งศาลรู้สึกดีใจมาก

และก็สู้คดีมาโดยตลอดแล้วยกมือไห้ท่วมหัว

ส่วนแพทย์ก็อย่างที่โพสต์ไปเมื่อสักครู่นะคะว่า
ขอบคุณทุกคนนะคะแฮชแท็กรักทุกคน
แฟนก็เข้ามาให้กำลังใจเยอะเลย

แต่ก็ไม่ต้องไม่ต้องจำคุกค่ะ
นี่ถ้าฟังเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวช่วยวิเคราะห์วิจารณ์กันนิดนึงสิ

เออเมื่อวันที่หกกันยายนยังมีเฟซบุ๊คอันหนึ่งนะฮะมีชื่อว่าพีพีจุดนะฮะ

ไม่มีนี่คืออ๋อเขาเขียนเป็นอย่างนี้เลย

ได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความนะฮะ
ลูกสาวซึ่งเรียนอยู่ชั้นอนุบาลนะ
ถูกรุ่นพี่ปสี่เนี่ยนะโยนไม้กวาดเนี่ย
ใส่หน้าจนกระทั่งเกิดบาดเจ็บ

เห็นรอยแผลรอดมาจากที่เซ็นเซอร์นะ

ตอนนี้ตนก็จึงได้แชทไปถามเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับครูประจำชั้น
ว่ามาตรการอย่างไรในการที่จะแก้ปัญหาในลักษณะแบบนี้
ซึ่งครูตอบมาว่าไงรู้ป่

อ้าว ตอบดีมากถ้าเป็นลูกคุณจะรู้สึกไง
ทำให้เวลาต่อมาที่มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันแบบว่า
ของ ครูที่ตอบมาเนี่ยเป็นจำนวนมากเลย
เดียวคุณคิดว่าถ้าตอบมาอย่างนี้นี่มันแบบว่าปัดความรับผิดชอบเลยใช่ปะ

นี่ให้เด็กอยู่บ้านค่ะไม่ต้องมาเรียน

ถ้าเป็นลูกครูโดนเองจะรู้สึกยังไง

ได้ไงหมายถึงว่าทำไมรู้อยู่ปสี่
ผมเค้นถามน้องบอกว่ารุ่นพี่พวกนี้มีนิสัยอันธพาล
น้องเลยไม่กล้าบอกอ๋อ

เดี๋ยวนี้ตบกันแบบโชว์ออกสื่อกันเลย

อืมถ้าเป็นบ้านหนูไม่แน่

เพราะว่าจะบอกว่าครูเขาก็ไม่รับผิดชอบ

ใช่อาจจะใช้การดูแลมากขึ้นนิดนึง
หรือถ้าอาจจะแบบรู้อยู่แล้วว่าเป็นกลุ่มไหนก็อาจจะตักเตือนนิดนึงเนาะนั่นสิ

ก็คือเด็กที่โดนก็เลยไม่ต้องมาเรียนอย่างนี้เหรอ?
นั่นน่ะสิแต่จริงเรื่องทะเลาะกันเนี่ยเราก็เคยเป็นเด็ก

แล้วก็ยังมีแบบว่าพ่อแม่ของฝ่ายตรงข้าม
ยังมาแบบเขย่าตัวฉันเลย

ยังเด็กอยู่เลยอยู่ปจำได้

นี่ปสี่เองเนอะใช่ไหม

ช่วงหน้าคุณครูผู้อุทิศชีวิตเพื่อการสอนก็มีเช่นกัน
คนดีก็มีนะคะช่วงหน้าค่ะ

เรื่องกำจัดขยะเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องขยะมากนะคะในกรุงเทพเนี่ย
คือคนที่ใช้ของอะไรต่างผลิตขยะมาก

บางทีถังขยะใหญ่กว่า

ตอนนี้ก็มีข่าวจากท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมของเราเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยว่าที่สำนักงานเขตสวนหลวงได้เสนอโครงการ
ไอทีกำจัดขยะอย่างทั่วถึง

คือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดและเก็บค่าขนส่ง
แล้วก็ค่ากำจัดขยะมูลฝอยในพื้นที่กรุงเทพ

แต่แล้วไปจะเป็นยังไงกันนะนะฮะ
คือเขาตอนนี้เขาก็ไปสำรวจโดยการใช้ไอทีเนี่ย
การจัดเก็บการชำระค่าขน

ในที่นี้กรทมเขาอยู่ในระหว่างร่างบรรยัติ
เกี่ยวกับการเก็บค่าธรรมเนียมและการจัดเก็บค่ากำจัดขยะมูลฝอย
คือเก็บด้วยแล้วก็ค่าทำลายด้วย
มันคนละส่วนกันนะคือที่เขาไปเอามาตามบ้านตามโรงแรมตามอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าเพื่อรองรับกฎหมายใหม่ที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าเรื่องกำจัดขยะเนี่ยเดิมเนี่ยเขาเก็บครัวเรือนละ ยี่สิบ บาท
นะ ใช่พี่แต่กฎหมายใหม่เนี่ยถ้าทำอย่างอย่างที่เขาจะออกกฎหมายใหม่เนี่ยนะมันจะร้อยบาทเขาก็บอกอันนี้ก็จะแพงไปท่านผู้ว่าก็เลยบอกว่าอยากจะให้มันอยู่ในไม่เกินแปดสิบบาทต่อครัวเรือนอะไรอย่างนี้นะฮะประมาณนี้
ตอนนี้พลตำรวจเอกอัศวินก็บอกว่า
ที่ทำลายขยะคนของคนกรุงเทพนะ

แต่เก็บค่ากำจัดที่เราจ่ายเนี่ยแล้วก็ลงเลยห้าร้อยล้านบาทห้าร้อยล้านบาท
ทำลาย หกพัน ล้านบาท คือใช้จ่าย หกพัน ล้านบาท
แต่ว่าเก็บมาได้แค่ห้าร้อยล้านบาท
แต่ถ้ามีการปรับธรรมเนียมดังกล่าวนี้

การบริหารจัดการขยะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่กรทมจ่ายแต่ละปี
เพราะเป็นการจัดเก็บขยะถือเป็นการบริการประชาชน
แต่ว่าเก็บได้ห้าร้อยล้านบาทก็น้อยไป

ที่ว่าเขาต้องทำอย่างนี้
ใช่คืออย่างนี้ค่ะที่เขาต้องทำอย่างนี้
เพราะว่าจะให้คนที่จะทิ้งขยะจะได้ฉุกใจคิด
จะได้สร้างจิตสำนึกให้กับผู้สร้างขยะ

ก็โอ๊ยไม่เป็นไรนี่ใช่ไหม
เดือนยี่สิบบาทเองเอาไปเลย
ก็ทิ้งกันละเกะละกะไม่มีการแยกขยะไม่มีอะไรทั้งนั้น

ในส่วนของบ้านเรือนเนี่ยทิ้งเท่าไหร่ยังไงก็มาดูกัน
ตอนนี้มันจะละเอียดมากขึ้นนะฮะ
ตอนนี้ไม่มีที่นี้ไม่พอแล้ว มันน้อยกว่า

ต้องเก็บน้อยกว่า ตามบ้าน โรงงาน จ่าย

คือให้มันทั่วถึงเขาเรียกให้มันยุติธรรม
ให้มันเกิดความสมดุล ตอนนี้มันเป็นรวมๆกันใช่ไหม
คือเหมือนคิดตามอะไรแต่บ้านเนี่ยยี่สิบบาท

จะมาทิ้งขยะเองก็กะไรอยู่
แต่ปัญหาของเราตอนนี้คือไม่แยก

แล้วขยะเรามันเยอะเกินกว่าที่จะแบบ
ยัง ยังไงมาทะเลาะกันอะมันต้องทำแล้ว

ต้องนำเข้าขยะมาทำ เพื่อจะมาช่วย

นำเข้าขยะมาเผาเพื่อการอุตสาหกรรมเครียดไหม
มันช่วยลดโรคร้อนใช่ป่ะ
ก็พยายามจะไม่ใช่ถุงพลาสติกถูกไหม

ก็ลนลงกันนะในซุปเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้าหรืออะไรอย่างนี้

ก็บอกเออดีจังเลยอะเริ่มต้นมาเราก็เห็นแล้วใช้ถุงกระดาษแล้วก็ดีนะ
แต่จริงเราจะใช้ถุงผ้าตลอดเวลาเวลาไปซื้อของ
พอเมื่อวานนี้มาบอกอ้าวแล้วถุงกระดาษไปไหน
เราจะใช้เฉพาะเดือนละหนึ่งครั้งของอาทิตย์ที่สามของเดือน

คนที่ขายเขาพูดว่าไงรู้ไหม
เขาบอกว่าลูกค้าไม่ค่อยยินยอมกัน

เอากลับบ้านไปใช้อย่างอื่นต่อ
แล้วคนคนเก็บแคทเชียร์พูดไงรู้ไหมมีพี่

ชื่นชม ถุงผ้า แล้วก็
แล้วก็ฝรั่งเท่านั้นแล้วไง

มันยังไงอะ ห้างสรรพสินค้าอยู่ติดบ้านฉัน อะไรก็พูดว่าอะไรล่ะ เอาไหนคะไหนคะ
ว่าคุณเหมียวครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยต่อครอบครัวหนึ่งก็ถือว่าไม่แพงนะครับ
ขอให้มาเก็บจริงก็แล้วกันสำหรับคุณคนนี้เขาบอก หนึ่งพัน บาทสำหรับเขา
บางที่เขาไม่เข้าไปเก็บตามตามเวลาที่กำหนดงี้ใช่ไหมคะ โอ้ อันนี้มี อันนี้มีเอ่อออกออกแนวน้อยใจนิดหน่อยว่ารถขยะไม่ไปเก็บ อืมขอให้มา เก็บเถอะ
ไม่ไปเก็บ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยต่างประเทศเนี่ยนะเราเห็นเนี่ยนะเขาจะเก็บกันเป็นแบบว่าเวลาเป็นเวลาเลย เป็นเวลาพี่
อาทิตย์หนึ่งมาสองวันที่บ้านไมเคิล
แล้วคนทิ้งเนี่ยมีวินัยมาก ใช่ สี่ถัง แยกขยะให้เลยเรียบร้อย
แล้วพี่เก็บมั่วไม่ได้นะแบบว่าจะมีการเหล่อะ
เธอนึกออกไหม แล้ว อันนี้นะเราต้องพูดว่าเมื่อสามสิบปีที่แล้วด้วยนะ อิเล็กทรอนิกส์อีกที่หนึ่ง
ตอนที่ฉันไปพักอยู่บ้านบ้านคนไทยที่อยู่ที่ออสเตรีย
หรือว่าอยู่ ยุโรปนี่แหละ ยุโรปนี่แหละพี่
เธอคิดดูนะเขานะซีเรียสมากเลยกับการที่เขาจะทิ้งขยะ

มันสร้างจิตสำนึก มากนี่ขนาดคนไทยไปอยู่นั่นยังต้องทำแบบนี้เลย
คือเอางี้ได้ไหมคือให้ใช้ถุงพลาสติกก็ได้แต่ว่าเก็บตังค์ซื้อ
เหมือนเราต้องไป ที่เมืองนอกอะ เมืองนอกไง เมืองนอกไง
แล้วก็ทำถุงมาเลยแล้วอย่างนี้จะมีจะมีวินัยในการแบบ
เฮ้ยต้องเอาเอาเอาถุงตัวเองไปดีกว่า ไม่แล้ว มาหรือว่า
แล้วทำอย่างนี้นะยอมแค่แบบเดือนละหนึ่งครั้ง
ทำไมมันไม่ทำทุกวันจนกระทั่งให้มีความรู้สึกว่าคนมาซื้อเนี่ยรู้สึก
จริงอย่างหนึ่งอาจจะแบบ สำนึกอย่างเดียวบังคับไม่ได้คนไทย
แล้วเสร็จแล้วนะขำมากเลยนะถุงกระดาษไม่มีหูฮิ้ว
เป็นแบบว่าเป็นม้วนแล้วหยิบเอาอย่างนี้

สองคนต่อนักเรียนทั้งหมดเนี่ยนะคะ

ผู้สื่อข่าวรายงานโรงเรียนบ้านทัพควายค่ะ
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ไปพบคุณครูสาวสองคนค่ะ

ทำการสอนเด็กนักเรียนทุกระดับชั้นเลย

โดยคุณครูทั้งสองคนก็คือนางสาวปวีนา

แล้วก็อีกหนึ่งคนค่ะนางสาวจันมณีรัก
ไร่อายุ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเอง
พบว่าทั้งสองกำลังสอนเด็กนักเรียน
ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบัน๑จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก

ซึ่งปัจจุบันนี้โรงเรียนบ้านทัพควาย
ก็มีเด็กนักเรียนทั้งหมด สามสิบแปด คน
ประกอบไปด้วยชั้นอนุบาลจำนวน แปด คน
ปหนึ่ง สี่คนชั้นปสอง แปดคน
ปสาม เจ็ด คน ปห้า จำนวน หก คน
แล้วก็ชั้นปหกจำนวนหกคน
โดยที่ชั้นปสี่ไม่มีเด็กนักเรียนในภาคเรียนนี้ หายไป

คือทั้งนี้โรงเรียนบ้านทัพควายเนี่ยนะคะ
ทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล
จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
สังกัดสำนักงานประถมศึกษานครราชศรีมาเขตเจ็ด
ก็มีนักเรียนทั้งหมด สามสิบแปด คนที่เราได้บอกไปนะคะ

เนื่องจากว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ย

ทางสำนักงานเขตประถมศึกษานครราชศรีมาเขตเจ็ดเอง
ก็จำเป็นจะต้องบรรจุคุณครูเพียงแค่สองคนเท่านั้น
บรรจุมากกว่านี้ไม่ได้ต่อจำนวนนักเรียน
ทำให้คุณครูทั้งสองคนเลยต้องวิ่งวุ่นสอนกันตั้งแต่ชั้นอนุบาล
จนถึงชั้นปหกกันเลยทีเดียวนะคะ
ครูมณีจันทร์บอกว่าตัวเองรู้สึกดีใจมาก
ที่สอนเด็กนักเรียนในชนบท
แม้ว่าจะเป็นโรงเรียนที่มีเด็กนักเรียนน้อยที่สุด

แต่ตนเองมีความตั้งใจที่จะสอน
เขาเรียกว่ามีความรู้ความสามารถอะไรชอบ
ก็คือเข้ามาสอนเด็กนักเรียนในโรงเรียนปฐมต่อไปด้วยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะต้องทำงานหนักกว่านิดหน่อย
เพราะว่าต้องสลับปรับเปลี่ยนสอนนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นป หก
แต่ตนเองก็มีความตั้งใจที่จะสอนเด็กนักเรียนทุกคน
หวังว่าจะให้เป็นคนดีแล้วก็มีอนาคตที่ดีของชาติต่อไป
อยากให้มีคุณครูแบบนี้เยอะจังเลย
คือแบบทำด้วยหัวใจจริงอันนี้
กองบินห้าอ่าวมะนาวค่ะแยกขยะระ

ช่วยบอกหน่อยสิคะว่าที่เยอรมันเขาซีเรียสไหม
ว่าเราไม่แยกขยะเนี่ยเขามีบทลงโทษหรือต้องถูกปรับหรือเปล่า
เพราะว่าเราเนี่ยตอนไปอยู่พอมันเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องทำตามเขา
แต่ไม่รู้ว่ามันต้องมีคนไม่ทำแล้วจะโดนอะไรบ้างอยากรู้

พร้าวซอยเก้าหกต้องเก็บอาทิตย์ละครั้งแต่จริงแล้วมาเก็บสอง

คือจริงเดี๋ยวนะสองอาทิตย์ครั้งขยะคงจะโกง

ครึ่งเดือนทีนึงเยอะไปนะ เดือนละสองครั้ง

ใช่ค่ะ เพราะยาเล็กเนอะ
เออก็ยัดใส่กระเป๋าได้
บางทีเวลาเราไปซื้อของไม่ว่าในห้างหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ
ถ้าเราซื้ออย่างสองอย่างเราบอกไม่เอาถุง ใช่

ช่วยกันอยากให้จริง

ลูกหลานของพวกคุณนั่นแหละ

เต้ามี เต้ามีแต่ลูกไม่มี

มาถึงเรื่องดีกันบ้างดีกว่านะคะ

หรือคนที่จะซื้อของออนไลน์

ที่เดียวแล้วก็ทำภารกิจ

เข้าบัญชีของกสิกรไทย

ก็ไปฝากเงินที่ปรายศนีย์ไทยได้เลย
ไปฝาก ไปรษณีย์เลยถูกต้องกับบริการใหม่ของ K-Bank Service นี่ง่ายไหม ง่ายเลยทีเดียว เชียว ใช่ ไปดู เดี๋ยวนี้มาฝากเงินตรง ไหนก็ได้ แล้ว นะ ให้สะดวกสุดๆ ด้วยประสบการณ์ใหม่ในการรับบริการที่เสิร์ฟ
ถึงตัวลูกค้า ธนาคารกสิกรไทย เปิดให้บริการ K-Bank Service หรือการให้บริการผ่านตัวแทนธนาคาร แต่งตั้ง
แรกให้ลูกค้าฝากเงินสดเข้าบัญ
ชีธนาคารกสิกรไทย ที่สาขาไปรษณีย์ถึง เก้าร้อยหกสิบสี่ แห่ง ครอบคลุมทั่วประเทศ เพื่อให้ลูกค้าได้
รับความสะดวก ง่าย รวดเร็ว ทันใจ
ด้วยบริการที่แน่ใจในความปลอดภัย
และเงินจะเข้าบัญชีแบบเรียลไทม์

ท่านท่านทั้งหลายที่วันนี้ขายของออนไลน์นะครับ
มาใช้บริการไปรษณีย์ส่งของเสร็จนะครับ
ก็สามารถที่จะเอาเงินฝากได้เลยนะครับ

เข้าได้ในสาขาของปรายศนีย์ไทยทั่วประเทศครับ
ผู้ที่ต้องการใช้บริการฝากเงินสด

และจำนวนเงินที่ต้องการฝาก

ซึ่งช่วงเปิดให้บริการถึงสิ้นปีนี้

ก็เข้าบัญชีทันทีเช่นกัน

วันนี้สะดวกสบายกันเลยทีเดียวนะคะ

เดี๋ยว ในช่วงหน้าค่ะมาดูสายฟ้ากับพายุของแม่ชม ต้อง

แป๊บนึงขออ่านอันนี้ก่อนได้ป่ะคะ ที่เยอรมันเคยเจอเอามือไปค้นขยะ
มาค่ะ แล้วไง หมายถึงว่าถ้าถ้าใส่ผิด

ต้องไปเอาออกมาเลยทันที

พรมแดงแค่วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนอกนั้นก็เที่ยว
กันเลยมีอะไรไหม
เพราะเอิญเนี่ยที่เอาไปอย่างนี้ทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ลูกอายุหนึ่งขวบพอดีทั้งสองคนลูกแฝด
นั้นก็ต้องเอาไปเลยแล้วก็ได้ฉลองกัน
ก็ได้มีการเป่าเค้กกันภาพอย่างที่เห็นก็น่ารักมากเลย
พ่อแม่ลูกพ่อน็อตพี่ชม
เดย์ครั้งแรกปีแรก

รู้ว่างงยืนงงอะไรกันเนี่ยพ่อแม่ทำอะไรหนู สนุกดีแล้วก็คนที่อุ้มชมก็อุ้มคนที่

วันเกิดอย่างนี้นะน่ารัก น่าอิจฉานะสมัย
เราขวบหนึ่งไม่เคย ป้าเหรอ อยู่โห คุณแม่มีไหม กินขนมเค้กเป็นเรื่องใหญ่ ไม่มีมันไม่มีเบเกอรี่ให้เหมือนเดี๋ยว
นมเค้กนี่นะต้องไปซื้อที่เยาวราช
เลยนะ ใช่ และ สีเนี่ยชมพูกระแลนแปนแต้นะ แล้วก็มีดอก กลีบ เขียว แล้วก็ครีมเลี่ยนเลี่ยนเป็นแบบ มาการีน ไม่ได้ทำด้วย butter นะทำด้วยมาการีน สมัยก่อนนะคะ เป็น สีชมพู ครีมเลี่ยน เขาจะโรยเม็ดเม็ดทองทองเงิน แข็งอยู่อย่างนั้นแหละไม่ต้องแช่
ข็งแล้วก็อีดอกไม้เนี่ยก็

เหมือนกัน เออแล้วก็มาปั้นปาดอะไรของนางก็ไม่รู้อะอาอาแปะทำทั้งนั้น แต่เดี๋ยวนี้แต่เมื่อก่อนมันก็อร่อยอร่อยมันไม่ได้กิน มันก็อร่อยสำหรับเราแล้วล่ะ

ของทุกคนนะต่อให้เป็นหน้าหน้าห้างสรรพสินค้านะก็ไม่มีเศษกระดาษหรือว่าขยะเลย

เขาก็จะมีช่องที่เอาไว้สำหรับแยกขยะ
ให้อยู่แล้วเหมือนกันนะขนาดเป็นบ้านที่เราแบบไปเช่าเขาแบบนี้
เรียวกังนะ ใช่ โอ้มันช่างแบบ
หมดเลย เฮ้ยเมื่อไหร่ประเทศเราจะเป็นอย่างนี้อยากให้เป็นจัง

รอได้ เพราะว่ามันต้องค่อยสั่งสม

หายนะเกิดเรื่องใหญ่เสียหายถึงจะตื่นตัวถึงจะตื่นตัว
อะมาข่าวบันเทิงกันบ้างไปที่คุณเมธันนะคะ
ก็ยังบอกว่าคุณโดมปกรณ์ลำประกาศออกสื่อไปเรียบร้อยแล้วว่าอยากแต่งงาน
แต่ว่าทำไมไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลย
ก็ไปถามคุณเมทัลนะคะไปเจอคุณเมธัลพอดี
นักข่าวเลยอัปเดตถึงความคืบหน้าในเรื่องของการแต่งงานกับหนุ่มโดมสักนิดนึง
ตลกพี่โดมมากค่ะที่ไปเป่าประกาศทุกสื่อว่าอยากแต่งงานแล้ว

เท่าว่าพี่โดมเขาค่อนข้างซีเรียสกับงานบริษัท

เพราะว่าเขาอยากทำบริษัทให้มั่นคง
หรือว่าจริงเขาอาจจะแอบเตรียมอยู่

แต่ตอนนี้เนี่ยที่เราคุยกันก็คือยังไม่ได้เลิกอะไร
ส่วนเรื่องทีมงานก็มีคุยกันไว้เล่น
เวลาเราคุยกันเรื่องนี้เขาก็จะรู้ว่าเราชอบแบบ
อะไรวิ้งวิ้งดาวอันนี้เขารู้อยู่แล้ว
จริงก็กลัวว่าเขาจะทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน
เราก็เลยพยายามทำตัวให้สวยอยู่ตลอด
พยายามเขียนคิ้วดีกว่าทาปากนิดนึง

จะต้องทำตัวยังไงจะทำตัวถูกไหม

เผื่อแต่งแล้วจะได้มีเวลา
ท่านบอกว่าสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ค่อยมีลูกไปเที่ยวกันก่อนอะไรแบบนี้
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเป็นกิจจัดลักษณะ

อย่างวันเกิดล่าสุดที่เจอคุณพ่อ
พี่โดมก็เข้ามาคุยบอกว่าพ่อครับ
ไม่สิไม่ได้เรียกพ่อแล้วเรียกพี่หลังด้วย
หลังครับเดี๋ยวจะมีนัดกินข้าวกัน
มีคุณแม่ผมด้วยนะครับเขาก็ขออนุญาตคุยเป็นทางการ
ก็เห็นเริ่มมีนัดกันไว้แล้ว
รอดูต่อไปอย่างนี้ว่าจะเป็นอย่างไร

วันนี้มันยังไม่แว้งพี่ม้ามาแล้ว

คุณผู้ชมนะคะที่อยู่แถวภูเก็ตนะคะ
คุณแม่แถวอ่าวหน่อยคะคนจะได้ไปโฟกัสถูกจุดค่ะคุณแม่

แน่นอน ไปทำ
คุณแม่ไปทำงาน
นี่ฉันยังไม่ได้จัดการเธอเลยนะนางรถเมย์
หล่อนพูดอะไรอะวันนั้น หนูยังไม่ได้เล่าอะไรหนูแค่
เล่าทุกเรื่องราวไปได้ยังไง
ของเธอเองฉันยังไม่ไปแตะต้อง
เธอเล่าของฉันไปหมดทุกเรื่องเลย

ยังคุณแม่หนูเล่าไปนิดเดียว

รูปก็ไม่ได้บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครที่ไหน

แล้วที่ทำงานหนูไม่ได้บอกว่าเรียกไปเจอทำงานที่ไหน

ตั้งเลยคุณแม่ตั้งเหอะ

แล้วคุณผู้ชมรอคุณแม่แถลงข่าวอยู่
ไม่มีอะไรโถเอ้ย

มีแคมเปญฮอตร้อนแรงฝากให้ใจเต้นกันอีกแล้ว
เป็นแคมเปญที่หลายคนตั้งตารอเลยค่ะ
พูดเลยว่าดีเหมาะกับช่วงรถติดแบบนี้สุด
โดยเฉพาะคนที่ไม่อยากขับรถออกไปช็อปที่ไหน
เพราะว่าแคมเปญนี้มาจากลาซาด้า นะ
ล่าสุดลาซาด้าก็ปล่อยแคมเปญชื่อว่า

รถติดสำหรับนักช็อปอย่างเราๆนี่แหละค่ะมะรืนนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันดีเลขสวยนะคะ Lazada ก็มาพ
แล้วก็ที่ได้โดนใจสุดก็เพราะว่าช็อปง่ายสบายกว่าไปห้างเยอะ
แถมยังได้ของถูกกว่าด้วย

นี่ เขาบอกว่ายังไม่หมดแค่นี้นะพี่ม้า ช้อปปิ้งออนไลน์

วันที่ เก้า เดือน เก้า นี้เปิดแอป Lazada
แล้วก็วันที่เก้าไปช็อปพร้อมกันเลยค่ะ

เพราะว่าใครก็อยากช็อปวันที่เก้าเดือนเก้าแล้วลดเยอะขนาดนี้

แล้วก็แบบเลขสวยแล้วก็ลดราคาให้กระหน่ำไปเลยอย่างนี้

นี่ช่วงหน้าเรื่องพี่เสกหายเงียบไปเลยนะ

พี่เหมียวเล่าข่าวพี่เสกช่วงหน้าคุณผู้ชมสักครู่เดียว ถ้าคุณหนุ่มมาก็เป็น

มาแล้วแน่นอนค่ะต้องเป็นข่าวจากคุณการนะคือ
ฮาไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่ออดีตเมียหมายเลขหนึ่งคุณ
การวิพากรออกมาโพสต์ว่าเตรียมจัดคอนเสิร์ต
เสกโลโซแฟนเพลงหลายคนอ้าวคิดไปเลยว่าเสกโลโซจะหาย
แล้วเตรียมออกจากโรงพยาบาลเพื่อเล่นคอนเสิร์ตให้
แฟนเพลงได้ฟังกันแล้วก็ดีใจกันนะฮะบันเทิงไทยรัฐบัน
เทิงไทยรัฐก็เลยพาไปคุยพาทุกคนนะพวกเราเนี่ยไปคุย กับคุณกายวิภากรอดีตเมียหลวงสายแซ่บเวอร์เวอร์ ค่ะ
รุปว่าตอนนี้อาการของเสกโลโซหมอบอกกับการแล้วว่าจะหาย
ภายในไม่กี่วันหรือว่าจะต้องรอดูอาการป่วยไบโพล่าไปเรื่อยๆคุณการตอบ

เตรียมจัดคอนเสิร์ตที่ไหนอย่างไรล่ะคะ

ออกมาแล้วก็ทำงานเลยไงคุณแม่ เงินมา

ถ้าเราไม่จัดเองคือขายให้เจ้าภาพเลย

ซึ่งมีคนโอนเงินมามัดจำแล้วนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ

คุณการเขาบอกคุณเสกยังอะ

งานยุโรปก็มีมานะคะ
ก็นักข่าวก็ถามว่าแล้วคอนเสิร์ตเสกโลโซจะจัดได้เหรอ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเบี้ยวคิวออกมาบ้างแล้วนะ

เพราะถ้าการจัดการเรื่องคอนเสิร์ต

อาจจะมีหลายคนที่หางานให้เขาอะไรอย่างนี้

แต่ถ้าพี่การจัดการเขาอาจจะแบบเป๊ะเขารู้อะไรอย่างนี้

เขากลับมาแล้วแม่คัมแบ็คไง

จะไม่คุยด้วยอ้าวแล้วแฟนตอนนี้ปัจจุบัน อื่นๆที่มีลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยยังไง

ก็ในนี้เขาก็บอกแล้วเมียอันดับหนึ่ง

ตอนนี้ก็อยากให้คุณเสกเขาสหายไวนะเอาทีละเรื่องแล้วกัน
คนก็อยากไปดูไงคอนเสิร์ตขายดีจริง
ใช่เสกนี่คือคอนเสิร์ตเขาชัวร์ชัวร์

เหมือนนกน้อยอุไรพรพี่ฟังไม่รู้เรื่องพี่ยังชอบเลย
หมายถึงว่าคนที่เป็นโชว์ที่ทำโชว์เก่งต่อให้เราฟัง

ฮารุไหมฮารุ ฮารุเมียกาย ฮารุเมียกายเหรอ
มีลูกกี่คนนะ สามแล้วนะ มีลูกสามคน แล้วเขาไปออกรายการอะไรอยู่รายการหนึ่งไงแล้วเขา
บอกว่าโอ้โหเนี่ยเราเข้าไปพูดคือลักษณะแบบ

บอกมีวิธีการกระชับรักกันอย่างไร ก็มีอะไรกันทุก ยังไงคะพี่
เออมันก็น่าจะได้นะ
เพราะว่าตัวภรรยาเขาก็ยังสวย
นางก็เลยออกมาแก้ข่าวฮารุก็ออกมาแก้ข่าว
บอกว่าอะไรจะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ
เดี๋ยวเขาทำเสียงเหนื่อยอย่างนี้ด้วยเหรอ?

แค่มองตายังไม่ค่อยจะมีเวลามองกันเลยอะค่ะ

แฮชแท็กรู้สึกฉ่ำโบ๊ะมากเหมือนกันนะคะ

ตลกอะ รู้สึกฉ่ำโบ๊ะมากค่ะ

ฉันชอบอะรู้สึกดี แต่ตัดผมสั้นอย่างยิ่งเด็ก

เราอย่าปล่อยให้อายุเยอะแล้วมีลูกหรือเปล่า
คือตอนนี้ไม่ทันแล้วคุณแม่นั่นน่ะน้องเขาฮารุอายุน้อยกว่ารถเมย์ไปเยอะมากเลยนะ
น่ะสิอย่างเธอถ้ามัวแต่หรือว่าเธอจะคิดว่ามันจะไม่มีชาตินี้ โยนแล้วโยนแล้วโยนแล้ว
เดี๋ยวไมเคิลอาทิตย์หน้าไมเคิลมา
จบแล้วเหรอคุณซาร่าค่ะเขาบอกว่าเขาเผยเคล็ดลับว่าทำยังไง
ให้ลูกเนี่ยสามารถเข้ากับแฟนใหม่ของตัวเองได้บอกว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยอะไรแบบนี้
ก็เลยบอกว่าทำอย่างไรให้ลูกเราเข้ากับแฟนใหม่ได้ซาร่าบอกว่าเราต้องเลือกรักให้ถูกคน
เลือกแฟนให้ดีคนดีใครก็รัก ให้ลูกเห็นความรักที่แฟนมีต่อแม่และตัวเขาเดี๋ยวลูกก็จะเข้าใจเอง
อนะอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ จ้ะ อังเคิลคริส นะจ๊ะ
ขอให้ วันนี้มดดำเขาวันเกิดแล้วเขาอยู่นครพนม วันนี้คุณมดดำเข้าไป
คุณหนุ่มไปด้วยป่ะ ทำไม ต้องระวังไว้ เพราะแก๊งเธอน่ากลัวเหลือเกินแก๊งนี้
ไปล่าด้วย แทบไม่เหลือ คือถ้าเกิดถ้าเกิดระเบิดลงคือกระเทยที่กรุงเทพอะหายไปครึ่งหนึ่งอะ เอ้าใครอยู่นคร
แม้กระทั่งช่างแต่งหน้าของเรา

ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ